ของการวิ่งของคุณตูนและคณะกันหน่อยนะครับ
เช้าวันนี้ก็ยังวิ่งอยู่อย่างต่อเนื่อง
หลังจากที่เมื่อวานเริ่มวิ่งกันแล้ว
วันนี้วิ่งอยู่ในพื้นที่เขตอำเภอเมืองของนครสวรรค์

เซตแรกเริ่มต้นมาตั้งแต่ตีสามตีสี่แล้วก็จบลงไปแล้วนะครับ

ตอนนี้เหลืออีกระยะทางที่ไม่ไกลจะเข้าสู่กำแพงเพชร

ก็ถือว่าขึ้นสู่ภาคเหนือเต็มตัวแล้วนะครับ

จากคุณพยุงศักดิ์การสมเกตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
ก็ติดตามโครงการเก้าคนละเก้าจากจังหวัดนครสวรรค์นะครับเชิญเลยครับ เชิญครับ ครับหลังจากตูนบอดี้สแลมนะครับวิ่
เซตที่หนึ่งมาถึงจุดพักจุดนี้นะครับก็ได้เข้าพักที่รถบัสนะครับซึ่งก็ใช้เวลาประมาณพักประมาณเกือบเกือบหนึ่งชั่วโมงนะครับล่าสุดตอนนี้การพักของตูนนะครับก็ ใกล้ออกจะมาวิ่งนะครับ
จะเห็นได้ว่าบรรยากาศจุดที่ผมยืนรายงานสดอยู่นี้จะมีประชาชนนะครับ
จำนวนมากนะครับออกมาให้กำลังใจรอตูนวิ่งในเซตที่สองนะครับนี่ครับเป็นภาพบรรยากาศสดๆที่ประชาชนในพื้นที่

โดยการเริ่มวิ่งเซตที่หนึ่งที่ผ่านมาช่วงเช้ามืดวันนี้นะครับ
ตั้งแต่เวลาประมาณตีสามสามสิบนาทีจากปั๊มน้ำมันซัดโก้นะครับ
สาขานครสวรรค์ถึงตลาดชุมชนหนองขี้วัว
ด้วยระยะทาง ยี่สิบจุดห้า กิโลเมตร

และการจราจรบนถนนยังไม่มาก

เป็นจุดแรกที่ตลาดชุมชนหนองขี้วัวตามกำหนดครับ
ส่วนการวิ่งตลอดเส้นทางของเซตที่หนึ่งนะครับ
และวิ่งท่ามกลางอากาศที่เย็นสบายตลอดเส้นทาง
ไม่มีอาการปวดหรือบาดเจ็บให้เห็นนะครับ
และสภาพร่างกายของตูนก็ยังแข็งแรงปกติดีครับ

จนถึงตลาดชุมชนหนองขี้วัวด้วยระยะทาง ยี่สิบ กิโลเมตรครับ

จะเข้าสู่เขตอำเภอสลกบาทของจังหวัดกำแพงเพชรแล้วนะครับ
ณตอนนี้นะครับก็ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรไปแล้ว
มียอดผู้บริจาคเพื่อ สิบเอ็ด โรงพยาบาลทั่วประเทศตอนนี้กว่า เจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาทแล้วครับ

เหลืออีกไม่กี่อึดใจนะครับที่ตูนบริสแลมจะออกมาวิ่ง
ในเซตที่สองก็ระยะทางจากนี่เข้าเขต
ก็ประมาณ สิบเจ็ด กิโลเมตรครับ พยุงศักดิ์การสมเกตข่าวไทยรัฐทีวี รายงานสดจากอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ครับ